อีกหนึ่งเรื่องบ้านไม่อยู่ใกล้กันแต่ไปเที่ยวจุดเดียวกัน

สามีภรรยาคู่หนึ่งเข้าไปจอดรถขวาง
รถครอบครัวของคุณนาวินต้าจำได้ใช่ไหมฮ

ต่อว่าครอบครัวนายเวนต้าแบบอีกเรื่องหนึ่ง
เออบอกว่าครอบครัวคุณนาวินต้ามาเขียนด่าบนรถเขา
เขียนว่าควายจอดเขียนคำด่าต่างนานาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เอามาโพสต์บอกว่าเป็นดาราต้องหยาบคายขนาดนี้เลยเหรอ
ซึ่งเรื่องราวที่ฝั่งของคนจอดขวางไม่ตรงกันกับฝั่งครอบครัวของคุณนาวินต้า
เขามีหลักฐานแล้วเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่จบง่ายเป็นเรื่องของคดีความขึ้นมาแล้วแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะ
นาวินต้าและไฮโซน้ำหวานพัศวีได้มอบหมายให้นายคมกิจรัตนวงศ์ทนายความไปแจ้งความกับตำรวจสน.บางเขนนะครับ
รวมไปถึงผู้ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำหยาบคายในการที่ไปด่าครอบครัวเขา
คือเรียกว่าเก็บหมดเลยนะคะ
เก็บหมดเข้าข่ายหมินประมาทนะครับ
ทีนี้จากการสอบปากคำทนายความและตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด
ตำรวจพบว่าเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าจุราวิทย์เนี่ยเข้าข่ายหมินประมาท
เจ้าหน้าที่ก็จะออกหมายเรียกให้ไปพบกันในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้คือสัปดาห์หน้า
ส่วนเฟซบุ๊คของคนชื่อกัญญามรัฐนั้นเนี่ย
จากการตรวจสอบไม่เข้าข่ายความผิด
ด้านนายคมกริจกล่าวสั้นบอกว่า
หากคู่กรณีต้องการเจรจากับฝ่ายลูกความของเขานะ
ต้องมาพบตำรวจตามหมายเรียกคือวันพฤหัสบดีหน้า
เพื่อเข้าสู่กระบวนการไกลเกลี่ยต่อไปเท่านั้นนะฮะ
เขามีการเอารูปของคุณนาวินต้าไปโพสต์
ที่บอกว่าดาราคนนี้แหละ
ที่เอามือมาเขียนรถเขาอะไรอย่างนี้

เขาเอาข้อความที่มีการเขียนที่รถ
แล้วก็ไปโพสต์เล่าเหตุการณ์ต่างนานา

แต่ว่าจุราวิทย์คือฝ่ายสามีโดนแล้วนะฮะ

คดีนี้ยืดยาวแน่นอนนะครับ

แน่นอนไม่จบง่ายแน่นอนกับเรื่องของ
คดีนี้เพราะว่าสองฝ่ายสองฝั่ง

อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเนี่ยเราจอดแค่ครึ่งชั่วโมงเอง

ฝ่ายเจ้าของรถบอกว่าผมยกมือไหว้ขอโทษแล้ว

แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าฉันรออยู่สองชั่วโมงครึ่ง
แถมยังชาวบ้านช่วยกันเดินตามหาทั้งหาด

พอมาถึงไม่มีการยกมือไห้ขอโทษขับรถออกไปเลย

เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมาดูกันว่าฝ่ายที่เป็นเจ้าของรถเขาจะว่าอย่างไร